ข่าวต่อไปไปดูหัวใจของน้องเพลงดีกว่า
น้องเพลงชนธิดาช่วงนี้ต้องบอกว่าผลงานการละครเขาเนี่ยเยอะจริง
เป็นสาวฮอตอยู่เหมือนกันในวงการบ้านเราตอนนี้
วาเลนไทยที่ผ่านมาดูซิจะมีหนุ่มหน้าไหนกล้าส่งดอกไม้มาให้น้องเพลงหรือเปล่า
ที่บอกว่ากล้าส่งหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าคุณพ่อเขาดุถูกไหม
ชนสวัสดิ์นะคะแล้วลูกสาวคนเดียวด้วยสวยขนาดนี้
เจ้าตัวออกปากเลยค่ะว่าตอนนี้ตัวติดหนึบกับผู้ชายคนหนึ่งคือ

คุณแม่เนี่ยออกอาการงอนเลยนะเพราะว่าวันวาเลนไทยที่ผ่านมาทั้งคู่ควงกันไปทำกิจกรรมเล่นเจ็ตสกี
เล่นกับเจ้าตูบตัวแสบสนุกสนานกันทั้งวันพ่อลูกนะฮะ
ส่วนใครที่ลุ้นเรื่องหัวใจของน้องเพลงบอกเลยว่าตอนนี้โสดสนิทค่ะ
อันนี้คือต้องบอกเลยว่าอยู่กับหนุ่มคนนี้ทั้งวัน
ไปตั้งแต่ตอนเช้าก็คือไปทำบุญก่อนแล้วหลังจากนั้นเราไปเล่นเรือ
อยู่ดูพระอาทิตย์ตกดิน ใช่ไปเกาะอะไรอย่างเงี้ย โมเมนต์ที่แบบว่าเราอยู่กับผู้ชายที่เป็นคุณพ่อเป็นไงบ้างคะตลอดทั้งวันอะ
ความน่ารัก ก็จะแบบอารมณ์แมนๆคือเพลงด้วยความที่เพลงเป็นลูกสาวที่แบบขั้นลุยไง
คุณพ่อขับเรือลูกขี่เจสกี
ช่อดอกไม้ไม่มีอะ มีมีลูกหมามามา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราบอกรักคุณพ่อไงบ้างคะ?
ก็จริงแล้วบอกรักก็คงไม่ต้องบอกเยอะแยะ
บอกอยู่ทุกวันเนอะแต่ก็ค่ะก็

ถ้าแบบผ่านด่านคุณพ่ออะไรอย่างนี้
โสดก็จริงแต่ว่าก็ต้องผ่านด่านคุณพ่อให้ได้ด้วยนะคะตกลง